ไปดูความคืบหน้าในการแก้ปัญหาแล้วก็จัดระบบของรถขนส่งสาธารณะนะครับ
ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญในการหาเสียงไว้ของพักภูมิใจไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากพรรคภูมิใจไทย
กำลังเดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มที่เจาะประเด็นจากรายงานครับ
เราอยากให้ทางภาครัฐเนี่ยนะครับบังคับใช้กฎหมายเรื่องแอปพลิเคชันเนี่ย
เพราะว่าแอปพลิเคชันที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าเขาเอารถส่วนบุคคลมาวิ่ง
แล้วเขาไม่มีกรอบกฎหมายเหมือนพวกเราไงครับ
เขาอยากจะรับคนตรงไหนก็ได้เขาอยากจะเอารถส่วนบุคคลซีซีเท่าไหร่มาวิ่งก็ได้
แต่ของเราเนี่ยถูกกำหนดว่าซีซีต้องไม่เกิน๑๒๕ซีซีและต้องไม่รับข้ามเขตข้ามวินด้วย
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราถูกเอารัฐเอาเปรียบเรื่องพวกนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้าแอปอยากจะมาวิ่งให้บริการเหมือนพวกเรา
ก็ต้องเอาวินที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องมาวิ่งและต้องไม่รับข้ามเขตข้ามวินเหมือนพวกเรา
ก็อยากให้เขามาทำป้ายเหลืองเหมือนกันแล้วก็ทำถูกต้องตามกฎหมายที่ว่าของรัฐบาลเขาวางไว้
อย่างพวกผมนี่กว่าจะได้ป้ายเหลืองมาก็ลำบากมากนะน่าจะเข้าผ่านการอบรมน่าจะไปทำใบขับขี่สาธารณะ
ทุกอย่างที่ทำนี่เขาไม่ได้ใช้อะไรเลยออกมาก็สมัครแก๊ปสมัครแก๊ปมาก็ วิ่งได้เลย วิ่งได้เลย
กดเบอร์กดอะไรมาก็ยืนรอรับกันเลย
ข้อเรียกร้องให้กระทรวงคมนาคมบังคับใช้กฎหมายปราบปรามรถโดยสารที่ไม่จดทะเบียนในระบบรถสาธารณะ

ของการหารือระหว่างผู้ประกอบการขับขี่รถแท็กซี่

ไปจนถึงรถตู้โดยสารสาธารณะ
ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เบื้องต้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรับปาก

หาข้อสรุปให้ได้ภายในหนึ่งเดือน
กำชับกรมการขนส่งทางบก
ขณะเดียวกันยังปฏิเสธการอนุมัติ

ในระยะทาง หนึ่งถึงสิบ กิโลเมตรแรก
จาก หก บาทเป็น หกบาทห้าสิบ สตางค์

เพราะเรื่องดังกล่าวยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาเท่านั้น
ยืนยันขณะนี้ได้สั่งการให้หน่วยงาน
เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งสาธารณะทั้งหมด
เปิดกระดานถามตอบหน้าเพจของแต่ละหน่วยงาน
ก่อนนำความเห็นทั้งหมดมาตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้าย
เมื่อวานผมอาจจะพูด ไม่ชัดเจน
ที่ผมบอกว่าขอให้ทางพี่น้องแท็กซี่เนี่ยไปทำความสะอาด

ก็หมายถึงว่าก็ไปช่วยกันบอกสมาชิกที่ทำอยู่ในอาชีพท่าน

ผมยกตัวอย่างให้ฟังบ้านหรือร้านอาหารเอาอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าเรามีร้านอาหารอยู่สักห้าร้านติดกันนี่นะครับ
ร้านไหนอร่อยร้านไหนสะอาดคนก็เข้าถูกไหมครับ
ถ้าร้านไหนโฆษณาก็มีเห็นไหม
ร้านไหนมาตั้งคำถามว่าทำไมคนไปกินร้านนั้น
แต่ร้านตัวเองไม่ทำความสะอาดคนก็ไม่กิน
นี่ก็คือเรื่องคุณภาพและเรื่องมาตรฐาน
ถามว่าแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์นี่นะครับ
จริงก็มีหลายมาตรฐาน
ในต่างประเทศเนี่ยรถบริการสาธารณะนี่นะครับ
คนที่เขามีสตังค์เยอะๆนี่เขาก็เลือกที่เป็น

เช่นเดียวกับผู้ที่เคยใช้บริการรถโดยสาร

บอกเป็นเสียงเดียวกันถึงความพึงพอใจด้านบริการ
มากกว่ามองในเรื่องของราคาเป็นหลัก
เพราะว่ามันสะดวกค่ะคือเรารู้ราคาว่า

เราจะไปตรงนี้จากตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ให้เขามารับเวลาไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เกี่ยวกับพวกเรื่องราคาด้วยไหมที่มัน ไม่ไม่

พอดีเราก็รู้ราคาไงว่าเออนี่ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่
เคยแบบเจอแม้ทั้งบอกว่าวิ่งแค่แถวนี้เท่านั้นครับ

งั้นก็แปลว่าการขึ้นค่าโดยสารของเขามันก็ไม่ได้ช่วยเรื่องปฏิเสธลูกค้า

ตัวตัวแท็กซี่ที่ขับเองว่าเขาจะโอเคไหม
เพราะ ถ้าเราไปนอกเขตหรือว่าเขา ไม่อยากรับ
เขาไม่อยากไปตรงนั้นมันก็เขาก็ไม่ไปอยู่ดี
ไม่นะคะหนูว่ามัน
เพราะมันเป็นเรื่องแบบบางทีเขาก็ไม่รับ
บางทีเขาก็แบบต่อให้เราให้เขาก็ไม่รับ
เส้นตายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ขีดเส้นให้กรมการขนส่งทางบกไปศึกษารายละเอียด
และทำเวิร์คชอปร่วมกับผู้ให้บริการ
แท็กซี่มิเตอร์รถจักรยานยนต์รับจ้าง
และรถตู้โดยสารเพื่อให้ได้ข้อสรุปภายในหนึ่งเดือน
หลังจากนี้จึงต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข
จะทำอย่างไรให้ได้บริการที่มาตรฐาน
ทั้งความปลอดภัยมารยาท
และความพึงพอใจของผู้ใช้เป็นสำคัญ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน